ต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะสำหรับคู่ของสาวเกลเวทกากับหนุ่มแมนการิน
คู่นี้เนี่ยหนุ่มแมนเขาก็คุกเข่าขอแต่งงานมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มกันกันตะถาวรอาจจะต้องรอถึงปีหน้า
แต่สำหรับคู่ของสาวเกลเวทกาแล้วก็หนุ่มแมนการินไม่ต้องรอแล้วจ้

เข้าสู่พิธีวิวาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้แบบเรียบง่ายแล้วค่ะ
หลังจากหวานใจแมนการินคุกเข่าขอแต่งงานเมื่อปลายปีที่แล้ว
ล่าสุดนักแสดงสาวหน้าหวานเกลเวทกาก็ได้มาอัปเดตความคืบหน้างานวิวาให้ได้ทราบกัน
ว่าได้เลิกดีเข้าพิธีแต่งงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
โดยเจ้าตัวตั้งใจจะจัดแบบเรียบง่าย
ส่วนเรื่องเรือนหอย่านราชพฤกษ์มูลค่า ยี่สิบ ล้านบาท
ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
งานนี้ใครที่รอลุ้นว่าหลังจากสละสดแล้วจะได้เห็นเบบีตัวน้อย
ก็คงต้องอดใจรอกันต่อไป
เพราะสาวเกลวางแพลนอยากจะขอใช้ชีวิตคู่กับหวานใจก่อนอีกสักสองปีค่ะ
ตอนนี้ได้เลิกแล้วนะคะ พี่แมนบอกว่า ยี่สิบ
เจ็ดมีนา เรื่องนี้พี่แมนเคาะเอง

เลือกเองเวลาเองพอเองทุกอย่างเลยค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการคุยกันค่ะ
เพราะว่าหนูจะจัดกันที่บ้านที่ทำด้วยกันค่ะ
อันนี้คือเฉพาะพิธีเช้า ใช่

วันงานนี่คือจัดเฉพาะส่วนข้างนอก
ค่ะ ทำไมถึงเลือกเป็นพี่
ก็เพราะว่าหนูทำมันมาด้วยกัน
หนูก็รู้สึกว่าหนูอยากให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเนี่ย
จุดเล็กเราก็ทำมันมาด้วยกัน

แต่แค่ว่าเราอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดใจนิดน